คุณผู้ชมครับยังอยู่ที่เรื่องราวของงูแต่เป็นคลิปจากทางบ้าน
นานทางบ้านเขาจะส่งเรื่องราวมาให้เราได้ดูแบบนี้
ชอบมาก เอาไปดูกันหน่อยครับว่างูตัวนี้มันยังไงฮะ
อย่านะเฉาก๊วยอยู่ไม่มีประโยชน์เนี่ย

งู งูพัดลมครับ

แต่มันก็มีซี่เป็นร่องใช่ไหมพัดลม

แต่อย่างนี้ไอ้ตอนเข้าไปมันเบียดเข้าไปเหรอ

มันแปลงตัวเองกลายเป็นของเหลว

นี่ดูตัวใหญ่ด้วย ถามว่าเข้าไปยังไง

คือเรื่องของเรื่องฮะเจ้าของคลิปเนี่ย
เธอเล่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่
หกพฤศจิกายนที่ผ่านมาช่วงสักสิบโมงเช้า
เธอกำลังจะเดินไปหยิบหอมแดงในครัวเพื่อมาทำอาหาร

พัดลมมันไม่พัดแต่มันขยับ โอ้
เป็นลายใหม่โอ้พัดลมลายงู

ตัวใหญ่ครับแล้วถามว่ามันเป็นงูอะไรแล้ว
งูทางมะพร้าว

เออนั่นน่ะสิคุณ

คงจะต้องแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยจับนะครับ
เอางี้ผมขอขอบคุณคลิปนี้
เพราะเป็นคลิปจากคุณผู้ชมที่ช่วยให้เรานั้นตื่นเต้น จริง ขอบคุณมาก
เป็นคลิปจากคุณประภาษณ์รังสิกรภูมินะครับ
ส่งมาให้ทีมงานของเรา
เอ้าเพราะฉะนั้นโดนจิตโดนใจได้ออกอากาศ
เฮ้ยรับไปเลยกับเสื้อยืดตลอดข่าวนี่
รับไปเลยเสื้อยืดตลอดข่าวรุ่นขอให้รวยตัวนี้นะคะคุณผู้ชม
ใครอยากได้เสื้อสวยส่งคลิปของคุณเข้ามาทางอินบล็อกแฟนเพจตลอดข่าว
จะเป็นคลิปแบบไหนก็ได้เนี่ยคลิปงูคลิปสัตว์
คลิปอะไรต่างที่มันตลกมันน่ากลัวมันแปลกมันอะไรได้หมดเลยคุณผู้ชม
แบบนี้ก็ได้ชอบมากใครมีเรื่องราวที่อยากจะเล่าอยากจะบอกต่อส่งมานะคะ
เพราะว่าเสื้อยืดสวยตัวนี้อาจจะเป็นของคุณนะจ๊ะ
บอกเลยเรายังมีเหลืออีกเยอะเสื้อยืดตลอดข่าวของเรา สี่ตัว